คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของหมาหลงกันหน่อยค่ะ
เป็นบีโก้กำลังน่ารักน่าชังเลย
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะอายุประมาณหกเจ็ดเดือน

หมอบอยู่ใต้โต๊ะร้านข้าวมันไก่หน้าร้านสะดวกซื้อเขตเทศบาลเมืองสระบุรีค่ะ
ก็ไม่รู้แหละว่ามันหลงมาจากไหนแต่หลงมาถึงร้านข้าวมันไก่แล้ว
แม่ค้าข้าวมันไก่ก็เลยดูแลเอาไว้ก่อน
แล้วก็มาประกาศหาเจ้าของรับตัวคืนไปค่ะ
แม่ค้าที่ว่าก็คือนางบัวนี่แหละค่ะเล่าให้ฟังว่า
มาเปิดร้านตอนประมาณสักบ่ายสามโมง
ก็เจอเจ้าบีเกิลตัวนี้นอนหมอบอยู่ที่ร้านค่ะ

ไปถามร้านค้าใกล้เคียงก็ไม่รู้เลยว่าเป็นหมาใคร

ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะถูกรถชนหรือว่าถูกหมาจรจัดกัด

ใครเป็นเจ้าของหมาใครหาย
บีเกิลตัวนี้ของใครหลุดไป
ติดต่อขอรับตัวได้ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ

ด่วนเลยนะคะคุณบัวบอกว่าสงสารมันน่ะ

คือบีเกิ้ลจริงมันเป็นหมาที่ไม่ได้เป็นหมาดุ
เป็นทรงฮาวคือแรงจะเยอะเป็นแบบสายวิ่ง
เออเอาเจ้าของไปรับมาหน่อยนะคะสงสาร

คอสีเหลืองร้านข้าวมันไก่นะ